เขาเรียกว่าฉันทำการบ้านหรือเปล่าหนุ่ม

คัญชาบาคาร่า

เรื่องคนตายคนเกิดคนคน
คนตีกันผัวเมียตีกันกูไม่ค่อยรู้
แต่เรื่องอีพวกนี้กูรู้ ใคร จะลงผู้ว่าใครจะลงเลยฉันรู้ แต่กูไม่รู้นี่เขาไป ศึกษา มาก่อน เออ
ผัวเมียตีกันใครฆ่ากูตาย ไม่ได้

อ่านให้จบพอลูกไม่อ่านไปหาอ่านกันเอาเองจบ

จะกินไหมพะโล้อะ หยวนไม่ต้องทำแล้ว
หยวนดูอยู่หยวนไม่ต้องทำแล้วพะโล้
ใส่กัญชา ไม่ระหว่างเขาเลือกสามอันดับนะ กัญชาลอตเตอรี่ การเมืองไม่ไม่ถนัดสุดอะ

ก็ชอบดูว่ามันสนุกก็เหมือนกับต่างคนก็ต่างชอบไปเข้าใจ

คนอย่างเธอมันไม่ไหลตายหรอกมันสบายไปเถอะ

ฉันไม่ฉันไม่ปากไม่ได้เก่งขนาดนั้นเธอ
ผมว่ามดดำมันต้องปะท้าพี่หนุ่มอะสนุกสุดแล้ว เก่งมากนะ

อยากเจอตัวจริงแล้วจับฉีกปากให้ สดกว่าไทย